เอาคุณผู้ชมพักเรื่องปวดหัวมาดูเรื่องมุ้งมิ้งกันหน่อย

คือตอนนี้ประเทศเรากำลังเร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะ
หกศูนย์แปด กลุ่มคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนี่แหละค่ะ ห้าสิบ กว่าคน คุณเห็นเครื่องแบบเขาไหม

นักเรียนแต่นี่เขาอายุหกสิบขึ้นไปหมดเลยนะ
คือเป็นโรงเรียนการเรียนการสอนของโรงเรียนผู้สูงอายุประจำตำบลค่ะ

แล้วเพราะเอิญมันไปตรงกับวันที่มีการเรียนการสอนพอดี
ซึ่งปกติคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าจะใส่ชุดนักเรียนแบบนี้
ใช่วันที่มีเรียนนะวันปกติแกก็แต่งตัวปกติแหละ
แต่วันนี้พอดีมันนัดฉีดวัคซีนแล้วตรงกับวันเรียน

เหมือนเป็น ใส่เครื่องแบบย้อนวัย

ใช่เป็นแบบนั้นจริงนะคะหลายคนก็บอกว่า
โอ้โหเห็นแล้วก็อมยิ้มตาม
ตั้งแต่ทุกคนค่อยทยอยลงมาจากรถสองแถว
นี่โอ้โหนี่ชูสองนิ้วด้วย
คอซองด้วยนะผูกวงผูกโบด้วยนะคะ
ผู้ชายก็เป็นกางเกงสีกากี ประหนึ่งเด็กมัธยมเลยแหละ
เขานั่งรถโรงเรียนด้วยนะที่นั่งมาเมื่อกี้เนี่ย
รถโรงเรียนของอบตนางิ้วส่งมา

ก็เนี่ยค่ะมาฉีดวัคซีนกันเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ก็ให้นั่งสังเกตอาการสามสิบนาที
ทุกคนแข็งแรงมากไม่มีใครมีอาการข้างเคียงอะไรเลย
เสร็จแล้วก็ปล่อยให้แก๊งนักเรียนสวได้กลับไปเรียนหนังสือกันต่อ